ผมนึกว่าคุณหนาว
น้องไก่ไง

นี่เขามีแข่งขันขันไก่

แต่งทำตัวเหมือนหนาวเอาเดี๋ยวพาไปที่นี่นะครับ

โอ้โหเขาบอกว่าที่นี่
เขาจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็
เป็นงานสีสันเทศกาล

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี

อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับจัดขึ้น

ตะวันที่จะโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า

แข่งขันกันแข่งขันทำอะไรอ่า

ขันไก่ขันกันแบบนี้

ให้คนเขาขันก่อน เอาแล้วให้ไก่มาเป็นกรรมการเหรอ?

ให้ไก่มาขันตามคน
คนขันก่อนแล้วถ้าไก่

เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับ
เอางี้ละกัน
เอ๊ะ เสียงถ่ายมันคือสั่นแท้

ย
ไก่ผ้ากาหนินมั้ย
ไก่ภาคกลางมีไหม เป็นยังไงล่ะ
ก็พยายามกันที่จะขันให้ไก่ขันตาม

แต่ก็เป็นที่มาของคำว่างงเป็นไก่ตาแตก

ปล่อยให้การขันเป็นหน้าที่ของไก่เนี่ยจะดีที่สุดนะ
คือเขาแข่งกันเนี่ยคือให้คนขันก่อน
แล้วถ้าไก่มันขันตามชนะเลย
แต่แข่งกันนานมากร่วมชั่วโมงสุดท้ายไม่มีไก่สักตัวเลยที่มันขันตาม ไก่งงว่าคนกำลังทำอะไรไงคุณ
ท้ายหาด้วยการชนะก็คือ ให้คนที่เขามาชมเนี่ยปรบมือเป็นกำลังใจถ้าชอบ
ใครที่ขันเนี่ยมากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะไป สุดท้ายก็ต้องตัดสินกันแบบนี้เพราะว่าไก่ไม่ยอมขัน
คือแข่งกันจนจะถึงปีใหม่หน้าคุณ
คือที่มันไม่ขันเนี่ยเพราะว่าไก่มันบอกให้ดูดิดูดูนาฬิกายังไม่เช้าเลย
ใช่ไหม เที่ยงคืน ยังขันไม่ได้อะไรอย่างนี้ มันไม่ขัน ใช่แล้ว
เป็นงานเทศกาลแบบนี้ก็มีมานำให้ ติดตามรับชมกันเรื่องของการแข่งขันแบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะ